คุณผู้ชมคะเหตุการณ์บนท้องถนนค่ะเป็นวินาทีชีวิตของหนูน้อยคนนี้นะคะ
เด็กผู้ชายตัวเล็กนิดเดียวคือเจ้าของคลิปเนี่ยค่ะ
เขาโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คเป็นภาพจากกล้องหน้ารถ
ขณะที่ขับไปแล้วมีเด็กวิ่งตัดหน้า บีบแตร่เตือนแล้วมันได้ยินเสียงเอี
เสียงโครมเหมือนน่าจะชนเด็กเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
โอ้โห คือเจ้าของคลิปเขาโพสต์เอาไว้ใน เฟซบุ๊ก ที่ชื่อว่าสมพงษ์นะคะ
ขออภัยถ้าอ่านผิดเพราะเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะคะ

ผมบีบแร่เตือนแล้ว
เด็กเป็นฝ่ายผิดเพราะวิ่งตัดหน้ารถผม
เป็นถนนลาดยางแบบสวนเลน

ตัวเล็กน่าจะอายุไม่เกินห้าขวบ
วิ่งตัดหน้ารถที่ขับมาด้วยความเร็วแบบกระชั้นชิด
เจ้าของรถน่าจะเป็นรถกระบะนะคะ

ได้ยินเสียงคล้ายเสียงชนเด็ก แต่เด็กก็ตัวเล็กมาก
ไม่แน่ใจว่าพ้นหน้ารถหรืออะไรชนจังหวะไหนยังไงเพราะภาพมันไม่เห็นเต็ม
คือทีมข่าวของเราด้วยความเป็นห่วงเด็กด้วยนะคะ

เพื่อจะถามว่าตกลงแล้วน้องเป็นยังไง
ปลอดภัยไหมอาการหนักไหมบาดเจ็บขนาดไหน

เตือนภัยเป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครอง